อีกหนึ่งคู่นะคะคู่นี้เลยค่ะ

ภาพนี้ค่ะกอดคอจูบปากกันเรียบร้อย
คือไม่ได้จูบปากนะคะแต่ว่าคืนดีกันค่ะ

คือเขามีข่าวคราวทะเลาะกันนะคะแล้วก็ข้อตกลงตอนนั้นที่เขาบอกนะคะ
ก็คือน้องอาร์มเนี่ยต้องให้คิวคุณประจักรชัยเนี่ยแหละค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวว่าเขาจะฟ้องรอบสอง
ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมถึงฟ้องค่ะ
คือตามข้อตกลงตอนนั้นวันนั้นเนี่ย
เขาบอกว่าน้องอาร์มต้องให้คิวคุณประจักรชัยเดือนละห้าครั้ง
แล้วแต่ละคิวเนี่ยก็คือคิดแค่สองหมื่นห้า
คือสมมุติคุณประจักรชัยเนี่ยไปหางานมา

คุณประจักรชัยจ่ายน้องอาร์มแค่สองหมื่นห้า
เดือนหนึ่งห้าวันนะคะแต่ปรากฏว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน
ธันวามกราน้องอาร์มไม่ว่างเลยสักวัน

ซึ่งก็บอกว่าป่วยบ้างอะไรบ้างนะคะท้ายที่สุดค่ะ
คุณประจักรชัยทนไม่ไหวค่ะเพราะว่าโทรไปหาผู้จัดการคนใหม่
บอกว่าคิวสองหมื่นห้าไม่คิดแล้วนะคะตอนนี้เจ็ดหมื่นห้าแล้ว
ก็เลยอ้าวตกลงมาสองหมื่นห้าเป็นเจ็ดหมื่นห้า
อันนี้ว่าตามข่าวที่คุณประจักรชัยอ้างกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ท้ายที่สุดนะคะคุณประจักรชัยกับทนายความก็เลยจะฟ้องอาร์ม
ซึ่งช่วงนี้นะคะคุณอาร์มก็ข่าวเยอะ
ว่าจะเป็นโดนไล่คนขับรถไปผู้จัดการคนเก่าไปอะไรหลายอย่างนะคะ
ก็ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคุณอาร์มจะเคลียร์แล้วนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็คุณประจักรชัยก็ยังจะฟ้องกันต่อนะคะ
แล้วก็ติดตามความคืบหน้ากับบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะ

เพราะว่าข่าวลือของน้องอาร์มเนี่ยค่อนข้างเยอะ
แล้วก็บอกว่าพักหลังมาเนี่ยนิสัยไม่ดี